สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด ให้เยอะ ใหม่

ที่คุณเช้าแช่งเอาไว้ไม่เป็นความจริงเขาบอกให้คุณสองคนเนี่ยเขาพาสปอร์ตหาย
พี่ม้าด้วย นั่งนั่งตรงนี้แบบว่าตอกตะปูใส่ตัวเองเลย ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มีความเกรงใจไม่มีไม่มีความสำนึกใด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

Facebook Live นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันของเราเนี่ย
มายไทยรัฐคุณสามารถคุยอะไรกับเราได้ก็แล้วแต่
หลายวันกลับไปปีใหม่พิธีกรไปไหนหรือเปล่า

ที่ไหนหนาวมั่งไลน์กันมาบอกบ้าง

อ้าวแต่ญี่ปุ่นหนาวกันเห็นเธอใส่เสื้อ
ก็ไม่ได้หนาวแต่ก็เอาเสื้อผ้าไปกันแล้วไง

วันเกิดนางวันเกิดนางให้นางทำสบายไปเถอะ

แล้วอะไร ผมกลัวหนังเธอจะกระเด็นไปติดเสาวัด

นี้มาใช่ไหมพี่ม้า นางยังไม่กลับ

พุธ โอ้โห ไม่ต้องมาเลยก็ได้พี่ม้า พักงานไปเลยก็ได้ ข่าวหน้าหนึ่ง
ข่าวหน้าหนึ่งนะคะหน้าแรกนี้ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระราชทานอภัยโทษ
ให้ผู้ต้องขังปรับตัวเป็นคนดีนะคะ ครับ

นับตั้งแต่ขึ้นครองราชบันลังนะคะ

ต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนด
เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แก่ผู้ต้องราชธรรมเพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้น

อันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไปนะคะ
ซึ่งผู้ได้รับการปล่อยตัวคุมประพฤตินะคะ
ตามมาตราห้ามีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ
คือว่าต้องเป็นผู้กักขังผู้ต้องกักขัง
ผู้ทำงานบริการสังคมหรือว่าทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ
และผู้ที่รับการปล่อยตัวคุมประพฤติ
เว้นแต่ผู้ที่มีความผิดกฎหมาย
ตามกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดอันนั้นจะยังไม่ได้รับนะคะ
ผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษที่ปล่อยตัวเลยนะคะจะมีหนึ่ง
ต้องโทษจำคุกเหลืออยู่ไม่เกินหนึ่งปี
และรับโทษมาแล้วถึงหนึ่งในสามของโทษที่ได้รับนะคะ

และสองผู้ที่ต้องโทษจำคุกซึ่งมีลักษณะพิการ

ส่วนนักโทษเด็ดขาดซึ่งมิได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ปล่อยตัวให้รับพระราชทานอภัยโทษคือมีดังนี้นะคะ
คือเดิมเนี่ยจะไม่ได้รับพระราชทานตอนนี้ได้แล้วนะคะ
คือหนึ่งผู้ต้องโทษประหารชีวิตให้ลดโทษมาเป็นจำคุกตลอดชีวิต
ผู้ที่ต้องโทษตลอดชีวิตให้เปลี่ยนเป็นกำหนดโทษให้จำคุกห้าสิบปี
และลดโทษตามลำดับขั้นนักโทษเด็ดขาดตามกฎหมายว่าด้วยราชธรรมค่ะ
ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็เป็นบุญกับผู้ที่ต้องโทษนะคะ
จะได้โอกาสออกมาปรับตัวเป็นคนดี
แต่เราก็จะเห็นหลายคดีที่เป็นคดีดังเนี่ยก็จะมีการปล่อยตัวมัน

เราจะเห็นคุณชูวิทย์ตอนที่วันนี้มีคนพูดถึงว่า

ก็ใกล้ก็พอดีใกล้ จะใกล้จะแบบเหมือนกับได้ได้ ใกล้ เป็นนักโทษชั้นดีใช่ไหม
ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่จะมีการอภัยโทษกัน
เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องเล่าในหลวงตอนกาแฟต้นเดียว
เป็นเรื่องประทับใจที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันทุกวันนะคะ
พลตำรวจเอกวสิทเดชกุญชรเล่าไว้ในหนังสือรอยพระยุคลบาท
บันทึกความทรงจำของพลตำรวจเอกวสิทธิเดชกุญชร
มีความตอนหนึ่งที่ฉายภาพให้เห็นชัดเจนถึงพระมหากรุณาธิคุณของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชก็คือ
เมื่อวันที่สามธันวานะคะพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเกิดยังคะ
เกิดแล้วสิ คุณพระดำก็เกิด เกิดแล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังยัง
เสด็จไปทอดพระเด็จไร่กาแฟที่ชาวกะเหลี่ยงปลูกไว้
ที่พื้นที่อังกาน้อยดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่ไล่นั้นมีต้นกาแฟต้นเดียว
มีพระราชดำรัฐอธิบายแก่ข้าราชบริพารที่อยู่ในขบวนเสด็จว่า
เพียงให้ไปเพียงเพื่อทอดพระเนธต้นกาแฟต้นเดียวเนี่ย
ด้วยพระสุรเสียงที่เปลี่ยนพระเมตตาว่า
เมื่อก่อนเขาปลูกฝิ่นเราไปพูดจาชี้แจงชักชวนให้เขามาลองปลูกกาแฟแทน
เหลี่ยงนั้นไม่เคยปลูกกาแฟมาก่อนยังดีที่กาแฟไม่ตายหมด
ยังเหลืออยู่หนึ่งต้นนั้นต้องถือว่าเป็นความก้าวหน้าสำหรับกะเหรี่ยง

และแนะนำเขาว่าทำอย่างไรกาแฟที่เหลืออยู่
กาแฟเนี่ยจะเหลือมากกว่าหนึ่งต้นนะคะ
แล้วก็เป็นไปตามพระบรมราชบายว่าจะไม่โปรดการเร่งรัดพัฒนา
แต่โปรดให้รัศดรเรียนรู้ที่ตัวเองและรู้จักพัฒนาตัวเองค่ะ
ต่อมาที่นี่นะคะสามารถจะปลูกกาแฟได้งามทั้งไร่

และบริษัทผลิตกาแฟในกรุงเทพนั้นขอซื้อโดยให้ราคาสูง
กิโลละหนึ่งบาทอันนี้คือเมล็ดกาแฟดิบนะฮะ
ปรากฏว่าชาวกะเหลี่ยงที่ดอยอินทนนท์ตรงนั้นเนี่ย
ขายกาแฟได้มากกว่ารายได้ที่ปลูก ฝิ่นอีกปลูก ฝิ่นอีก

ฉันได้ไปที่ดอยถนนเนี่ยเลื่อยลงมาจนถึงแม่กลางเนี่ย

ฮะ ถ้าไม่มีพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย
ที่เก้าเนี่ยนะตอนนี้นี่เราน่าจะเหมือนโคลัมเบีย
หรือว่านิคาลากัวที่เป็นเมืองแห่งยาเสพติด
เพราะปลูกฝิ่นกันสวยงามเลยคุณคะโอ้โห
แล้วก็ล้างนะเพราะว่าต้องทำลายป่า
ถึงจะปลูก ฝิ่นได้เพราะ ฝิ่นเนี่ยต้องการแดด มันก็ต้องถางถางถางปลูกแล้วดินเสียเอาถางถางถางใหม่ หมดฮะหมดฮะ ได้พระองค์ท่านเนี่ยฮะ นี่แหละค่ะราย ได้ดีกว่าปลูกฝิ่นแล้วก็ไม่ต้องทำลายป่า นี่เลย อืม อืม โอ้โหพังอะบอกเลยพัง ครับจน ทุกวันนี้ก็ เรียกว่าเป็นการฟื้นฟูป่าไปใน ตัวด้วยใช่ ไหม อืม นะฮะอ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนะฮะ
ชาวไทยภูเขานะฮะสี่สิบเอ็ดเผ่ากราบพระบรมศพนะครับคุณผู้ชมครับ

ชาวไทยภูเขานะฮะสี่สิบเอ็ดชนเผ่าจากยี่สิบจังหวัด
ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกว่า ห้าพัน คนนะครับ
ร่วมแสดงความจงรักภักดีสุดหัวใจนะครับ
ประกอบพิธีกรรมแสดงนะครับความอาลัย
ส่งดวงพระวิญญาณในหลวงราชการที่เก้าขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ

มีชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหลี่ยงนะฮะอาขามงลีซูขฉินนะครับ
แล้วก็จากจังหวัดต่างประมาณ สองพัน คนเข้าร่วมงาน
รวมใจพักกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองนะฮะ
น้อมใจถวายความอาลัยพ่อหลวงของแผ่นดินนะครับ
โดยจัดงานขึ้นนะฮะตั้งแต่เวลาตีสี่สี่สิบห้านาทีนะครับของวันนี้นะคือวันที่ สิบสอง ธันวาคมเนี่ยนะครับ
โดยกลุ่มชาติภัณฑ์ทั้ง สี่สิบเอ็ด ชนเผ่ากว่า ห้าพัน คน
โดยหัวหน้าปราศนะฮะของแต่ละชนเผ่าประกอบพิธีกรรมแสดงความอาลัย
ส่งดวงพระวิญญาณสู่สวงสวรรค์นะครับ
ตามความเชื่อของแต่ละชนเผ่า
เสร็จแล้วทั้งหมดจะไปเข้าแถวต่อคิวเข้ากราบพระบรมศพ
ที่หน้าพระบรมโกศต่อไปนะครับ มากัน
ยังมหาศาลกันเลยจริง บางคนนี่ต้องลงเขาเดินมา

ฉันทำให้ทันตั้งตัวโอ้โห ซึ้งอะ

ใช่ จริงๆอันนี้จริงๆพระองค์ ท่านแบบ ให้เขาแบบไม่ต้องผูกปิด

คุยกับแอนจี้แอนจี้เนี่ยได้รับเสด็จทุกปี
ส่องไปนิดนึง นี่นี่คือ ตั๊กทะแหลดเมื่อก่อนอยู่ดอยไงเธอแล้ว ช่างช่างแต่งหน้าของ
กะเหลี่ยงคอยาวเสร็จแล้วพ่อแม่ก็จับได้ว่าเป็นกระเทยก็
ก็นึกว่าลูกป่วย ลูกเป็นกระเทย จับ ได้ว่าเป็น กระเทย
พ่อแม่ก็ไปเอาหมอผีประจำหมู่บ้านเอาไม้มาตีตีตี

เพราะว่าได้แกะคอออก

อยู่ลำปางเป็นเด็กนักเรียนเขาบอกเขารับบ่อย

ทุกปีเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยก็จะเสด็จไปศูนย์ศิลปาชีพแม่ต่ำ
จะไปดูแบบให้อาชีพทอผ้าทำหัฐกรรมอะไรอย่างนี้
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกันแต่หลังก็เริ่มเข้าใจแล้วแม่ก็จะพาไปข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแม่ก็เป็นแบบกลุ่มแม่บ้านอสมอะไรอย่างนี้ก็จะต้องไปทำอาหารอะไรอย่างนี้ไปเลี้ยงชาวบ้าน
ผมกำลังดูเนี่ยเขาเรียกมดดำ อุ้ยนี่ นี่เวลาเวลาข่าวใส่ไข่มาก็จะเรียกงี้
มดดำ มดดำ มดดำเห็นไหมมดดำมดดำ เห็นหน้ามดดำแล้วพูดนี่คือสดเหรอ?
ใช่เมื่อกี้เขาดูอยู่แล้วเขาส่งมาให้ว่าเนี่ยเรียกว่ามดดำมดดำอยู่อย่างนี้
เรียกชื่อมดดำชัดมาก เรียกชื่อ เขาเห็นเขาก็เรียกเลย ใช่ เขาเรียกรอ
เขาจำได้ อืม เอาอีกหนึ่งข่าวที่หลายๆคนกำลังจับตามองฮะ
น็อตกาบรถ คือจริงๆแล้วตอนนี้เขามีหมายจับออกไปแล้ว ยังไงล่ะ
เขาก็จะเชิญมาเชิญมาสักนิดนึง แต่เขาให้ศึกแล้ว ต้องเรียกพระนะพระ
เอาสึกแล้วเหรอ พระน็อตพระเขมธรรมโมหรือน็อตอัครนัทเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่ศูนย์วิปัสสนาสากล
ไร่เชิญตะวันที่คุณเคยไปบวชอยู่ ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะฮะ ผมผมบวชอาสม
หลังจากทำวัดเย็นแล้วก็ยังไม่ทราบข่าวตำรวจสนยานาวาเนี่ย
คือขอสารออกหมายจับในคดีกราบรถกู คดีนี้คือชื่อคดีกราบรถกูเนี่ยนะฮะ
หลังจากทำร้ายคู่กรณีจนเจ็บสาหัสแล้วก็ยืนยันตำรวจมาจับก็ไม่คิดจะหนี
คือน้องน็อตเนี่ยโอเคแหละก็ต้องบอกเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรด้วยนะ
แล้วก็หลังจากที่ไปทำร้ายคนที่ขับรถจักรยานยนต์อย่างที่เป็นข่าวกัน
แล้วก็ให้กราบรถก็กลายเป็นคลิปในโลกโซเชียลที่แบบว่าโด่งดังกันเหลือเกิน
เป็นไวรัลเลย แล้วก็พนักงานคัดกรองเอกสาร
สำนักงานสรรพากรเนี่ยคนที่โดนเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ย
ต้องไปกราบรถหรือต้องแบบโดน ทำร้าย พอสมควร อ่าจำ ได้สิ
หลังจากที่มีเรื่องมีราวมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
น้องน็อตก็ไปบวชที่วัดพระสิงห์อารามหลวงจังหวัดเชียงราย

ทั้งที่คดียังอยู่ในชั้นตำรวจ
ความคืบหน้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคม

พลตำรวจโททวีปสุทธิรองผู้กำกับสอบสวน

เดินทางไปขอสารอาญากรุงเทพใต้นะฮะ

อัคระนัทข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

พำนักอยู่ที่วัดพระสิงห์อารามหลวงจังหวัดเชียงราย
เกี่ยวกับเรื่องนี้หนึ่งในพนักงานสอบสวน

ท้วงติ่งไปแล้วกับพระเลขานุการ

หรือพระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีเนี่ยแหละ
อุปสมบทเป็นคนบวชให้น้องน็อต
ว่ายังมีคดีติดตัวอยู่นะ

คือทางตำรวจว่าเขาเคยติดต่อไปทางท่านวอแล้วนะว่าเนี้ย เหมือนยังมีคดีอยู่ ยัง มีอาจจะยังไม่ใช้คำว่าคดีอาจจะมีเรื่องมีราวอยู่นะฮะแล้วก็ไม่สามารถบวกได้ทางพระเลขาบอกว่าน็อตยังไม่ ยังนะอืมอืม
ตกเป็นผู้ต้องหาคือ ท่านวอ ก็ตอบกลับมาเหมือนกัน ว่าน้องน็อตเนี่ยยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาเป็ นเพียงผู้ต้องสงสัย นี่คือเขาติดต่อทางท่านวอ อ๋อยังไม่มี หมายจับ ตอนนั้นไม่มี อืม

ตำรวจจึงชี้แจงไปว่าต้องยื่นสำนวนส่ง
อายการเพื่อสั่งฟ้องในวันที่เจ็ดธันวาคม

ทางพระเลขาจึงตกลงให้น็อตอัครนัทเนี่ย
ศึกในวันที่หกธันวาคม

เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่เจ็ดธันวาคม

ปรากฏว่าน็อตก็ไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน

พนักงานสอบสวนสิ่งที่ทำได้ขนาดนั้นคือ
ต้องไปออกหมายสารหรือหมายจับ

มายื่นอุทธรณ์ขอสาร

อ้างเหตุผลว่าอยากบวชเพื่อศึกษาธรรมะต่อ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

ครูรบบุรีรัฐศิลปินแห่งชาตินะคะผู้ที่มีผลงานเพลงมากมาย
ท่านได้เสียชีวิตแล้วนะคะด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
ของวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานี้โดยแพทย์ได้ตรวจพบเนื้อที่ต่อมลูกหมาก
ของครูเพลงเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาแล้วท่านก็ได้ถูกนำตัวส่ง
โรงพยาบาลบางโพด้วยอาการปอดติดเชื้อหลังจากนั้นก็มาเข้าที่
มาเข้าโรงพยาบาลจุลาพรแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
แล้วก็ศพนี่จะสวดพระอภิษฐรรมระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นแฟนเพลงที่เคารพนับถือก็เชิญได้ที่
วัด ศรีมหาธาตุบางเขนค่ะแล้วก็จะเก็บศพไว้ร้อยวัน
เพื่อรอพระราชทานเพลิงศพค่ะครับผมพี่เหมียวฮะเห็นบอกเนื้อเนื้อร้าย
เป็นเนื้อร้ายใช่ไหมคือเจอเนื้อที่ต่อมลูกหมากแต่ว่า
ได้ลามไปที่ตับด้วยใช่ค่ะแล้วก็ไปถุงน้ำดี
ท่อน้ำดีจากนั้นถึงได้พามาที่โรงพยาบาลจุฬาพร
ซึ่งเรื่องมะเร็งโดยเฉพาะแล้วก็เสียชีวิตที่นี่
เป็นเป็นเป็นมะเร็งที่ปอดคือเขาไม่รู้มาก่อนไง
แล้วพอมารู้เสร็จปุ๊บสุดแค่เดือนเดียวเนี่ยไปเลยนะ
ใช่ค่ะอดีตสามีพ่อพ่อของลูกพี่เป็นอย่างนี้
คือเพราะฉะนั้น เนี่ย อันนี้ผม แนะนำนะคุณผู้ชมท่านใดก็ตามแต่เนี่ย ออก กำลังเต็มที่

คือบางคนไม่ตรวจปอดไงไม่รู้ไม่เป็นที่ที่เราไม่ตรวจ

ซเรย์ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยมันจะมีจุดที่ปอดไหม
นู่นนี่นั่นเขาจะได้รักษาได้สำคัญนะ
ในช่วงหน้าค่ะนักท่องเที่ยวขึ้นดอยอินทนนท์วันละ

มันลดลงไปจนถึงเขาบอกอากาศจะเย็นไปจนถึงกุม
ภาพันธ์กุมภาต้นต้นมีนา

หมื่นคนเนี่ยธรรมชาติพังหมด

แล้วทีคุณขึ้นไปภูเขาไฟฟูจีที่ผ่านมาแล้ว

อ้าวในช่วงหน้ามาดูเขาทะเลาะกันต่อเดี๋ยว
เอาล่ะเตรียมรับของขวัญปีใหม่ที่รู้กันว่า

ที่จะมีการให้เงินไปของขวัญปีใหม่นี่แหละ
อย่างที่คนก็พูดกันตามภาษาชาวบ้านชาวบ้านอย่างเรา

แต่ปรากฏว่าวันนี้มีอีกหนึ่งล้านคนนะฮะ

ที่คุณจะถูกตัดสิทธิ์ในการรับเงิน

จี้ว่าผู้ลงทะเบียนคนจนหนึ่งล้านคน

รีบแจ้งแบงค์ซะแล้วก็แก้ไขข้อมูลเนี่ย

แรกปีหน้าเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติปีนี้
บางคนเนี่ยไปทำเอกสารไม่ทัน

หรือยังไม่ได้ไปผ่านการตรวจคุณสมบัติ
ใจเย็น มีไตรมาสไตรมาสแรกปีหน้ายังมีอยู่
รองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับ
เปิดเผยว่าจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมดตอนนี้นะฮะ แปดจุดสาม ล้านคน นะฮะ
มีกลุ่มไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็แล้วก็คัดรายชื่อออกไปเนี่ยสองล้านหก
แสนคน ถูกต้อง ชื่อออก คัดชื่อออกเหรอ
คุณสมบัติไม่จนจริง มันไม่ได้จนจริงอะพี่คือเป็นกลุ่มที่มีรายได้เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
ทำไมไปลงอะอ๋ออันนี้ต้องแสนลงมาใช่ไหม
จึงเหลือยอดให้ก็คือแบบว่า มันเยอะไปอะ ที่อาจจะ ได้น้อยกว่าแสนมาตลอด
มีปีเดียวที่ได้มากกว่าแสนไปอีกพันหนึ่งซวยเลยเน

คนคนจนก็จนจนกันจริงนะ

ก็คือถ้าสมมุติบางคนมีรายได้เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
จึงเหลือยอดให้สามแบงค์รัฐ

โอนเงินภายในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเหลือจากแปดล้าน

ที่จะต้องชะลอการโอนเงินไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ
เนื่องจากพบว่า สี่แสนรายข้อมูลพื้นฐานไม่ตรงกับบัตรประชาชนแล้ว
เพราะบางคนพี่ต้องอย่าลืมว่าบางคน

พวกเราอาจจะแบบทำบัตรประชาชนง่าย
แต่ถ้าสมมุติตามต่างจังหวัดแล้วเนี่ยการทำบัตรประชาชนของเขา

อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพื้นฐานเนี่ยไม่ตรงกับบัตรประชาชน

เขาก็คงยังไม่ ของเราไปทำเขตไหนก็ได้นะเดี๋ยวนี้
เขาจึงขอให้กลุ่มดังกล่าวรีบไปติดต่อสามแบงค์

แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง

ช่วยเช็คข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะครับ
ส่วนอีกห้าแสนกว่ารายพบว่า

คือบางทีแจ้งอาชีพไม่ชัดเจน

หากเกินจากเกินกำหนดเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์

ส่วนผลของการโอนเงินสามแบงค์รัฐพบว่า
ในสามวันที่ผ่านมานะครับธนาคารโอนออมสินเนี่ย

ล้านลายนะครับแล้วก็ได้นั้น

ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ปีหน้า
เพื่อรองรับสวัสดิการบัตรโดยสาร

รถไฟฟรี รถไฟฟรี นะฮะ โอเค นะครับ

ใครใครที่ยังไม่รับก็รีบไปลงชื่อกันนะ

ตอนนี้เนี่ยมีคนขึ้นไปทะลุหมื่น วัน ละนะฮะช่วงวันหยุดยาว เนี่ยนะฮะ หมื่น ต่อ ไม่ ลงแล้วป่ะแล้วลง

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับที่จอมทองเชียงใหม่เนี่ยบอกว่า
อุณหภูมินะครับที่ยอดดอยอินทนนท์วัดได้สี่องศา
โดยวันนี้นะสภาพอากาศเปิดลมแรงไม่มีน้ำค้างแข็ง
ขณะที่เกี่ยวแม่ปานเนี่ยนะฮะอุณหภูมิเนี่ย

ที่เดินทางมาในช่วงวันหยุดยาวจำนวน

ส่งผลให้การจราจรหนาแน่น

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้พยายามอำนวยความสะดวก

ต้องดูแลเรื่องขยะอย่างคุณพระดำบอกไว้หน่อย

ไปไปตากอากาศ อากาศเย็น พบอากาศเย็น

นี่ยังเย็นไม่สุดเราอดใจอีกสักแป๊บนึง

คุณนายอ้ำเขาบอกไปเมาดีฟโอ้โห
เป็นไงโชว์ท่ายาก และหนิง บิกินี่บิกินี่

ยืนเสยผมอย่างนี้นะหนิงปณิตายืนเสยผมนะผมเห็นนะ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta ปลาหมึกแท้
เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
มาดูข่าวคุณอ้ำเลยคุณมดดำบอกว่าคุณมดดำบอกว่า
คนมาจ้างกี่ล้านไม่ยอมถ่ายแต่ไปเมาดีฟใส่ชุดว่ายน้ำถ่าย

โอ้โหคุณหนิงคุณตองคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

ไม่แน่ใจผมไม่รู้ วันเกิดวันเกิดคุณนายตองด้วย
คุณจะมาถามผมผมอยู่ญี่ปุ่นเหรอคุณ
แล้วก็ดูดูท่าแล้วก็เธอถ่ายท่ายาก
ทำไมเมียเธอไม่ไปแต่งชุดว่ายน้ำกับเขาด้วยล่ะกัญชัย

นี่คือเพื่อนสนิทกลุ่มเดียวกันนี่นี่ ฉลามฆ่าไปกินไง
แล้วก็ลงอินสตาแกรมนะคะเป็นที่ฮือฮามากมีท่ายากมีสะพานโค้งด้วย
ขอดูภาพสะพานโค้งที่แอนจี้บอกหน่อยแซะ
ทุกคนใส่ชุดบิกินี่หมดนะคะ นี่คุณอ้ำคิดดู ดูดู ปณิตาล่ะ
หุ่นคุณไอ้อ้ำกลับมาเป๊ะอีกแล้วเนาะ

มีช่วงนางแฟตขึ้นมาอีกหน่อยแต่ตอนนี้นางกลับมาผอมมากเลย
แป๊บเดียวนะฮะแสนเก้าไลค์นะฮะแฟบเดียวมดดำนี่จริงเหรอที่
ให้กี่ล้านก็ไม่ ยอมถ่าย ไม่ถ่ายก็เมื่อก่อนมีคนจะจ้างนางไปล้านล้านนางก็ไม่รับนะ

ถ่ายเลยนะ นี่ไงนางก็มาถ่ายเล่นนี่ไง แอนจี้ช่วยตั้ง

ดูข่าวใส่ไข่เราต้องกินปลาหมึกเต่าทองด้วยค่ะ

แต่จริงนะยิ่งกินยิ่งเพลินนะปลาหมึกเต่าทองเนี่ย

ต้องฉีกซองก่อนค่ะเพื่อความสวยงามนะคะ มีแบบแซ่บๆด้วยอะที่เป็น

เป็นปลาหมึกแท้จริงค่ะไม่มีอะไรปนเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่
ยอมยอมทุกคนก็ยอมใจนะฮะตัวอ่อนขนาดนี้
ยังคงความเป็นเจ้าแม่ความแซ่บอยู่ไม่เสื่อมใคร
ถ่ายภาพและปรับสีโดยปานิตาว่ะ
แต่ทำไมปณิตาไม่ปรับภาพให้ตัวเอง

คุณหนิงโผล่มาจากทะเลเห็นไหม

แต่เก้งกวางไม่ได้โฟกัสพี่อ้ำกับพี่หนิงเลย
ป๊อปคำเกษ โอ้ ว้าวนี่ใครอยู่

อ๋อณเดชน์ขอดูณเดชน์หน่อยณเดชน์ไปเที่ยวไปเที่ยวภูเก็ตแล้วถ่ายรูปส่วนตัวนี่แม่แก้วแม่แก้วลง พี่พศโฟกัสตรงไหนคะพี่พศโฟกัสตรงไหนคะเขาถามก่อน
มียาย่าไม่มียาย่า

เล่นพายเรือเล่นอะไรกับเพื่อนนะฮะ
ขับเรือยนด้วยไม่เคยเจอเหรอ

ดูดิดูดิเห็นไหม นี่นี่ดูหุ่นดูหุ่น

ผอมแล้วก็มายุ้ยหน่อยตอนที่แบบเป็น

คะแก้วจังที่เอื้อเฟื้อให้พวกเราได้แซ่บๆโอ้ยตาย คนมันหล่อทำอะไรก็หล่อจริง

วันนี้พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ